เชฟภูมิ ปรีดาผลพลางกูล
หนึ่งในสิบเชฟกระทะหล่อสุดแซ่บ
เจ้าของธุรกิจ ฟอร์เกอร์ฟู้ดทรัคและไอกูเม่
ได้พูดคุยกับเชฟภูมิกันไปแล้วนะคะ
ตอนนี้ถึงช่วงเวลาที่เชฟจะต้องโชว์เสน่ห์ปลายจวักกันแล้วล่ะจ๊

ภูมิวันนี้ภูมิใจเสนอเมนูอะไรคะ

เป็นอาหารเมนูคิดขึ้นมาใหม่หรือเปล่าอะ

ทางภาคใต้เยอะนะครับจากชุมพรลงไปก็เมนูนี้คือเป็นเมนูพื้นบ้าน

ฝั่งนู้น อ๋อปักใต้นั้นเป็นคนคนใต้เขาดำเขากินยำมังคุดนี้ ครับ ยำมังคุด โอ้ตรงแดงเลยตรงแดง โอ้ยเคยกินมาหลายจานนะอยากรู้จานที่จะอร่อยไหม แต่เชฟเป็นคนใต้ปะ คนกรุงเทพนะคะ คนกรุงเทพครับ แต่ต้องถามเชฟก่อนเลยว่าเชฟนี่อยากจะมีลูกศิษย์อย่าง
เราหรือเปล่า อย่า เดี๋ยวขอ ดูฝีมือก่อนนะครับ โอเคได้ครับขอบคุณ มากค่ะถือว่าตอบรับแล้ว อะไรเงี้ย ไม่มีเวลา

ก็นะครับเริ่มต้นมาพระเอกเลยมังคุด

ต้องแบบดิบหน่อยหรือว่าสุกจัด

หวานเปรี้ยว คือมังคุดถ้าเกิดว่าไม่สุกมันจะฝาด
ใช่ เชฟแต่ว่าเวลาเรากินนะมัน
มันจะมีเม็ด มันมีเม็ดอะเราเอาเอามาอะ

แม่ก็กินอันเล็กสิเม็ดเล็กอะ

ตามแฉกเนี่ยคือจะเท่ากับจำนวนกลีบที่เขามี
นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นแฉกใหญ่ ใช่

จริงหรือเปล่า ได้

อันนี้น้ำมันเดี๋ยวเรามาใช้เสริมเวลาเราหั่นพริกขี้หนู

น้ำมันเครื่อง อันนี้ต้องเป็นสีเขียวเท่านั้นเหรอคะสีแดงไม่

สีอะไรก็ได้แต่พอดีบ้านเชฟมีสีเขียว

กุ้งครับผมกุ้งสดแล้วก็เนื้อหมูสับ

กุ้งก็ไม่ต้องใส่ก็ได้เนอะถ้าแพ้กุ้ง

นี่ต้องเตรียมอะไรก่อนไหมคะไม่งั้นแม่จะได้กดเปิดเตาเลย

และส่วนผสมของเมนูยำมังคุดก็มีดังนี้ค่ะ

เดียวก็สุกแล้ว อ๋อ ดูจริง ตั้งน้ำรอก็ได้ครับ ครับผมจะได้ไม่เสียเวลา หอมไหมหั่นหอม ครับผม เอาจัดการเลยพี่กาว มีดไหน หั่นหอม มีดนี้ก็ได้ค่ะคุณผู้ชม คนละเล่มไหมครับ
เลยครับ ให้ผมหั่นหรือใครหั่นดี เออ คุณแม่ก็ได้ แม่ต้องทำ ซอยหอมแม่ ซอยหอมเป็น เป็นแว่นๆครับ ลุงถนัดซ้าย เอ้ยแม่ เหรอ จ้ะแต่ก็ถือว่าไม่ถนัด
มากเพราะว่าช้าเหลือเกิน โอ้ ระวังนิ้วนะครับ กระฉับกระเฉงให้คะแนนกระฉับกระเฉงของฝั่งนี้ด้วยได้ไหม
เดี๋ยวผมทำให้ดูง่าย จ้ะ ๆนะครับเราหั่นครึ่งก่อน อะเทคนิคคือหั่นครึ่งก่อน ปึ๊บนะครับ
แล้วเราก็ซอยซอยนะครับมีด
ให้มีดอยู่บนเขียงมันจะได้ไม่ขัดมือเราเองนะครับ

ห้า
ปกติเวลาหั่นมันจะแสบมือคือถ้าเกิดว่าหั่นซอย
ปกติเราจับพริกเนี่ยมันจะร้อนมือ ลองดู ให้ให้เชฟ อ่าใช่ใช่ใช่ ร้อนร้อน ก็คือเราจะสามารถที่จะเอาน้ำมันแต้มมือนิดๆได้ตรงที่เราจับพริก นะครับพอทำ อ๋อ
เสร็จแล้วเราค่อยไปแค่เนี้ยแล้วมันจะช่วยเวลาเราล้างมือเนี่ยมันจะไม่แสบนะครับก็พลิก
ก็แล้วแต่ความเผ็ดที่ชอบเลยครับถ้าบางคนทานเผ็ดเยอะก็ใส่เยอะเหมือนกั

ก็คือซอยครับผมซอยธรรมดา ลองไหม
ครับ อะไรอะเชฟ ทำอะไรไปไม่ รู้ตัวเลย อุ้ยตายแล้วฉลาดจัง เลยอะ ทามือซ้ายแต่ว่าหันมือขวา ชอบจังเลยอะเห็นก็ทามือนั้นก็ทากับเขาบ้างโอ้ย เบื่อจังแต่บางทีก็บุกอะไรแม่ เราซับๆ หน่อยไหมครับ

ถามหน่อยว่าอย่างคนเป็นเชฟเนี่ย
จำเป็นมาที่ต้องชอบผู้หญิงที่ทำอาหารเป็น

เพราะว่าสุดท้ายแล้วก็คือนั่นหน้าที่เราอยู่ที่บ้านทำอยู่ดี

อ๋อไม่เราเห็นผู้หญิงทำง้องอย่างนี้

นั่นคือว่ารำคาญ เออ

ยำล็อบสเตอร์อย่างนี้ เอาตัวนี้ อันนี้ให้เขาไหม เอ้า

เวลาเรายำเนี่ยนะใช้กุ้งตัวเล็กอร่อยกว่า
ดิฉันดีใจมากที่เขาเลือกตัวใหญ่ไป
ครับผมโอเคเดี๋ยวเราลวกจากเนื้อหมูก่อนก็ได้ครับ

แล้วพอลงไปเนี่ยคือเราต้องการให้ไฟมันน้ำมันร้อนกลับขึ้นมาให้เร็วที่สุด
แต่อุณหภูมิยังไงคืออุณหภูมิในหม้อเนี่ยมันยังไงคือร้อยองศา ใช่

ได้ไม่มีปัญหา

ถ้าไม่ชอบแข็งมากก็เลือกเนื้อหมูที่มีมันติดหน่อย

เชฟเทก่อนเลยเชฟ
ขั้นตอนในการลวกหมูเสร็จแล้วค่ะฝั่งนู้นล่ะค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ ของเขาน้ำเดือดพลาดเลยอะเชฟ
พลานของเราก็เดือด เพราะเราเป็นคนไฟแรงค่ะแม่ เหรอเหรอเหรอ

แล้วก็ลวกกุ้ง ลวกกุ้งเราเอาเจ็ดตัวเลยไหมเชฟ
เชฟลวกให้ดูนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชม
กุ้งเวลาลวกก็จะไม่ไม่ให้ไม่ให้สุกจัดนะครับ
ก็จะพอดีพอดีไม่งั้นเดี๋ยวเนื้อเนื้อจะไม่เด้ง นะครับแล้วได้เลยค่ะ

เชฟแล้วเมนูนี้เคยทำให้ท่านทูตทานไหม
ยังไม่เคยครับผมมาค้นพบเมนูนี้หลังจากที่ผมออกมาแล้ว

เสร็จออกมาแล้วนะคะนี่เฉพาะแค่เครื่องเคียงต่างที่จะเอามาปรุงเนอะ
มาถึงต้องบอกว่าเป็นราชาไม่ได้เป็นราชินีของผลไม้เลยมังคุดนะคะ
เป็นนางเอกของเมนูนี้เราเลือกนี้

แยกเป็นกลีบใส่ไว้กี่อันดีกี่กลีบเยอะไหมฮะ

แต่ว่าคือเมนูยำวันนี้คือด้วยเนื้อมังคุดจะหวาน

จะลดหวานด้วยน้ำตาลแล้วจะเพิ่มจะเพิ่มหวานด้วยมังคุด

ถ้าเกิดว่าจะแกะทิ้งไว้ผลไม้

หรือยำมังคุดนี่คือสามารถทานน้ำมะนาวบางได้ครับ

เตรียมเครื่องยำมังคุดเรียบร้อยแล้วนะคะ

ใช่ไหมคะว่าจะต้องใส่อะไรก่อนอะไรหลังนะคะ

ประสาทนะคะ